มาดูกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้หลายคนเปิดเข้าไปในโลกออนไลน์

หลายคนเปลี่ยนภาพหน้าจอนะคะเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอี้ย

หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกระแสนี้มายังไง
นี่ไงล่ะน้องลิซ่าคนสวย

จริงมันเริ่มมาจากนักร้องเคป๊อปชาวไทยนี่แหละค่ะ
แล้วก็เซียวจ้านนักแสดงจากซีรีส์ชื่อดังแดนมังกร

เขาถ่ายภาพด้วยกันแล้วก็โชว์ภาพบนหน้าจอมือถือ
เป็นเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยค่ะ
เขาเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าที่มีพลานุภาพในการให้โชคลาภ
แล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยแก่ผู้เส้นไหว้

พอเปลี่ยนมาใช้ภาพนี้ตามน้องลิซ่าแล้วเนี่ยนะ

อยู่งานก็ไหลมาเงินก็เทเข้ามา
คอนเสิร์ตที่ขึ้นชื่อว่ากดยากกดเย็นก็กดได้

แห่เปลี่ยนภาพกันเต็มไปหมด
จนกลายเป็นเทรนด์ฮอตในโลกโซเชียลไปแล้วนะคะเอ้า
ให้คุณผู้ชมทำความรู้จักกันหน่อยเผื่อใครเคยเห็น
แต่ว่าไม่เข้าใจว่าเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยเป็นเทพเจ้าด้านไหน

ให้คุณทางด้านการอำนวยโชคลาภแล้วก็ความร่ำรวยแก่ผู้บูชา
เป็นเทพองค์แรกที่ชาวจีนต้องไหว้ในวันตรุษจีน
คือถ้าเราเห็นเวลาแบบคนจีนคนอะไรหรือว่าตาม
ตามเขาเรียกนะกระดาษมงคลต่าง
ก็จะมีเทพเจ้าองค์นี้ อย่างนี้ค่ะใช่ไหม

ไม่คือที่มันเป็นเรื่องโจ๊กเนี่ยเพราะว่าคนไปแห่เปลี่ยนตามใช่ไหมรูปโปรไฟล์
แล้วปรากฏว่าคือรูปโปรไฟล์ตัวเองเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ไปว่าเออไปหลงเชื่อเรื่องงมงายนู่นนี่นั่น